ต่อกันที่อีกหนึ่งคู่หวานในวงการบันเทิงกันบ้างดีกว่า
หวานหยดย้อยมากเลยนะคะ
แต่จู่ก็เกิดประเด็นดราม่าขึ้นมาซะอย่างนั้น

หลังจากที่โดนชาวเน็ตเขาตั้งประเด็นมาว่า
การไปเที่ยวทะเลกันแบบสองต่อสองแบบนี้
ทั้งคู่ต้องนอนร่วมห้องเดียวกันอย่างแน่นอน

เพราะเธอจะไม่ยอมเอาความคิดของผู้ไม่หวังดี
มาทำลายความสุขของตัวเองจ้า

รู้จักกันเราสนิทกันถ้าขวัญไปอยู่กับคนอื่น
อันนั้นมันเป็นเรื่องที่น่าเกลียดอะไรอย่างนี้

คนที่เขาโจมตีเขาก็เป็นคนที่จ้องแต่จะหาเรื่องอะค่ะ
คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องสวยงามของความฝันคนคนหนึ่ง
ถ้าไม่เป็นขวัญก็คงไม่เข้าใจค่ะว่า
ซึ่งอันนี้มันเป็นช่วงเวลาที่ขวัญมีความสุขของขวัญที่สุดนะคะ
ขวัญก็จะไม่ให้อะไรสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาย่ำกลาย

ว่าที่ผ่านมาเนี่ยอยากให้เป็นความประทับใจแรกของการกลับมาคบหากันจ้า
เป็นปีแรกที่ขวัญได้ทำอะไรให้พี่ก๊อฟ

อยากสร้างความทรงจำใหม่เป็นช่วงเวลาของความสุขที่เราแบบเริ่มต้นมี
พี่เขาก็ตกใจขวัญก็ตกใจเพราะว่าไม่ขึ้นห้องมาสักที
คือเข้าห้องมาเราก็แบบแอบกันใต้ตู้อะค่ะ

ตื่นเต้นตื่นเต้นมาก เปิดคอมทำงาน เขาก็แบบว่าซาบซึ้งแบบดีใจที่น้องขวัญให้ขนาดนี้

ต้องบอกว่าการกลับมาคบกันในรอบสิบปี
ทำให้ความรักของทั้งคู่มั่นคงมากยิ่งขึ้น
เหนียวแน่นมากยิ่งขึ้นแล้วก็หวานมากกว่าเดิมอีก
เป็นอีกหนึ่งคู่ที่หลายคนอิจฉาอิจฉา
ไม่ต้องสนใจไม่ต้องแคร์ไม่ต้องแคร์กับกระแสดราม่าอะไรที่เกิดขึ้นหรอกดิฉันว่า
จริงแล้วความรักเป็นเรื่องของคนสองคนนะคะ

ใช่กว่าจะหาเวลามาเจอกันได้ก็ยากแล้วนะ